เมื่อวานนี้ในรายการข่าวใส่ไข่กลางรายการสดเลยคุณผู้ชมค่ะ
มีเหตุการณ์ที่ทำให้พี่รถเมย์คนึงนิดพิธีกรของเราเกิดอาการอึ้ง
เพราะจู่เนี่ยพี่บอลสามีกับน้องคิดมาโผล่เซอร์ไพรส์กลางรายการเลย
จะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนเลยค่ะ
วันอะไรคะ ฮะ อุ้ย อ้าวเมื่อกี้ยังอยู่บ้านไม่ใช่เหรอลูก อุ้ย อ๋อ

วันอะไรคะ อะไรคะพี่เมย์ อ๋อครบแล้ว จำไม่ได้
เมื่อกี้ยัง
เมื่อกี้ยังคุยอยู่ยังดูอยู่เลยว่าหนูหม่ำข้าว
โอ้ยขอบคุณค่ะ หนึ่ง

เลยเอาลูกชายมานั่งจัดรายการด้วยเลยน่ารักที่สุดนะคะ
คือทำงานหนักเป็นเหตุสังเกตได้นี่แหละ

เขาลืมลืมลืมแบบลืมสนิทคือหน้าเวอเลยอะ

แบบเอ๊ะเมื่อกี้เพิ่งคุยกับสามีว่าป้อนข้าวลูกอยู่เอาแล้วมาได้ไงเนี่ย
ใจห่วงลูกทุกช่วงอารมณ์เลยนะ
ตายแล้วอย่างนี้ แต่โชคดีค่ะที่คุณสามีเขาจำได้ทุก detail
แม้กระทั่งดอกไม้ที่ถือมาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นดอกไม้จากร้านที่ใช้ในงานแต่ง
ลืมวันยังไม่พอค่ะศรีภรรยาอย่างพี่รถเมย์
ลืมแม้กระทั่งปีที่ครบรอบ

กเนี่ยพี่รถเมย์ตอบเสียงดังฟังชัดเลยว่าครบรอบหนึ่งปี
แต่ปรากฏว่าตอบผิดเธอลูกชายเขาโตขนาดนี้แล้ว
มันเป็นงานครบรอบสามปี

พี่รถเมย์เขาทำงานด้วยไหนจะเลี้ยงลูกอีกไหนจะเป็นห่วงลูกอีก
ไม่เป็นไรหน้าที่นี้สามีรับหน้าที่แทน